มาดูรุ่นเล็กน้องชิปปี้ก็มาสวยปัว

หนูไม่ให้สัมภาษณ์นะคะพี่เรื่องส่วนตัวแต่เรื่องละครได้

ไม่ว่าจะเป็นอองตวนมีมือที่สามหรือว่าเรื่อง
ที่แบบว่าชิปปี้มีบอยปกรณ์มาจีบไงเธอ
เพราะว่าเฮียบอยนี่เขาชอบอุ้งอิ๊งอยู่แล้ว

ก็เลยต้องถามบอยปกรณ์ซึ่งมางานเดียวกันเนี่ย
ตกลงดามอกชิปปี้แทนอองตวนหรือเปล่า
ไปฟังบอยปกรณ์เคลียร์กันก่อนเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าคือ

แล้วก็เราก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเกินเลย

แต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ไปเจาะอะไรมาก

เดี๋ยวแบบเหมือนไปย้ำเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือ
ก็คือรู้ว่าเขาก็กำลังแบบ
ค่อยประคองตัวเองอยู่อะไรอย่างนี้

ใช่เราก็ให้กำลังใจแหละครับ

ที่บอกว่าน้องชมพูเดอเฟสเป็นมือที่สาม
ไม่ใช่นะคะแต่เป็นคนอื่นไม่ใช่

แฟนของชมพูเดอเฟสเป็นเด็กพี่เอสุภาชัยเป็นพระเอกในเครือเดียวกัน

แต่ว่ามันก็มีคลิปก่อนจะนอน

แล้วก็มี แมวเนี่ยหน้าตาคุ้นเนาะเหมือนแมวชิปปี้
ตอนที่เขาคบกันเนี่ยเขามีทั้งหมดสี่ตัว

หลายคนก็เลยคืนดีกันหรือเปล่านะคะ
น่ารักกันเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอองตัวหรือเลี้ยงแมวคล้องแมว